ไปดูที่อายุทยาคราวนี้พลุตกใส่หัวเลยค่ะ
แล้วเป็นหัวเด็กชายสี่ขวบ
แม่พาลูกชายไปดูประกวดหนูน้อยนพมาศปุ๊
หันมาอีกทีนึงเอ้าลูกร้องไห้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันมาได้ยังไงดูดูสงสาร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นหน้าเวทีประกวดหนูน้อยนพมาศเลย
แม่ของน้องเล่าให้ฟังว่าในงานมีคนจุดพลุเล่น
แม่คิดว่านะน่าจะเป็นพลุสีแบบกระบอกแล้วนี่สำลีเปื้อนเลือด
เพราะอะไรคือน้องก็โดนลูกหลงนะคะ
คือพลุเนี่ยเขาน่าจะจุดออกมาจากกำแพงวัดไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
แต่ทีนี้พอพลุไปแตกบนท้องฟ้าหน้าเวทีปั๊บ
หน้าเวทีแม่ลูกคู่นี้เขานั่งดูประกวดหนูน้อยนพมาศอยู่ไง
มันตกลงมาปุ๊เลยใส่หัวเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วแม่บอกว่าตอนแรกเหมือนคล้ายก้อนหินนะ
แล้วพอลูกร้องร้องด้วยความเจ็บปวด
โอ้โหแม่บอกนะตอนแรกลูกบอกว่าแม่กลับบ้านเถอะ
อยากกลับบ้านแล้วแต่แม่บอกว่าถ้าเกิดว่าแม่ฟังลูก
แต่ตอนแรกลูกก็คงไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้

ใช่แล้วหัวอกคนเป็นแม่บอกว่าฉันยอมโดนแทนลูกดีกว่าสงสารลูก
นี่เหตุการณ์เมื่อคืนนะเมื่อเช้าเนี่ยเราไปเยี่ยมหนู
เยี่ยมสิเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปเยี่ยมด้วย
ก็มีทั้งพระครูอนุกูลศาสนกิจเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยา
มีตัวแทนเจ้าอาวาสนะคะวัดบรมวงศ์อิสระวรารามวรวิหารนะคะ
แล้วก็มีตัวแทนจากอบตสวนพริกกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเยี่ยม

คุณแม่ลูกคุณแม่อาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ลูกชายเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วก็มีแผลเป็นแผลแบบบวมปูดแตก
คุณหมอเขารักษาให้แล้วก็บอกว่ากลับมาที่บ้านได้นะ
หนูน้อยมารับกระเช้าเองเลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าต่อให้กลับมาที่บ้านได้แล้ว
หมอก็บอกว่าต้องไปทำแผลทุกวันนะก็ไปที่อนามัยนี่แหละค่ะ
แม่บอกว่าตอนนี้ลูกชายยังร้องงองแงเพราะเขาก็ยังเจ็บแผลอยู่
ตัวแม่เองก็ขวัญภาวะเหมือนกัน
นี่ยังดีนะไม่ตกใส่จุดสำคัญ
แต่หัวมันก็สำคัญแล้วนะแม่ แม่บอกว่ากลัวแล้ว

แล้วลอยกระทงปีหน้าแม่แม่ว่ายังไง
ลอยอยู่โอ่งบ้านนี่แหละแม่บอก

ใจค่ะ

ดีใจที่เขาแบบไม่ทอดทิ้งคือมาเยี่ยม

มีทั้งรองนายกทั้งคณะครูแล้วก็เจ้าคณะจังหวัด

เนี่ยค่ะ จ้ะ ดีใจแบบที่เขาไม่ทิ้งเราอะไรเงี้ยที่ก็มีความสุข เนี่ยค่ะ
คุณบุ๊คคุณขวัญวันนี้นะคุณแม่มีรอยยิ้ม
แต่เมื่อวานตอนที่นักข่าวไปคุยไปสัมภาษณ์แม่เสียงสั่นแม่ร้องไห้เลย

ซึ่งทางกำนันก็ยืนยันนะบอกว่าการจัดงานลอยกระทงเนี่ย
ในงานไม่ได้มีการจุดพลุเปิดงานนะ
กำนันบอกแบบนี้งานของเรามีประกวดหนูน้อยนพมาศนะ
มีประกวดกระทงนะแล้วก็มีการจัดให้ลอยกระทง
แต่ไม่ได้จุดผู้ใดทั้งสิ้นเลย
ในงานไม่ได้เตรียมผู้ไว้จุดเลย
แล้วมันมาจากไหนพลุเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนที่มาเที่ยว
แล้วเขาจุดจากด้านนอกจุดจากริมถนนนะคุณผู้ชม
นึกภาพออกไหมพอจุดเสร็จแล้วปุ๊บพุ่ง
พุ่งขึ้นไปปุ๊บมาแตกหน้าเวทีจนมาใส่หนูน้อยนั่นแหละ

มันไม่ได้แตกข้างบนท้องฟ้ามันแตกเหนือหัวเรานิดเดียวนะฮะ
แต่คุณแม่บอกนะคุณแม่ก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรนะ
เห็นภาพตอนที่กู้ภัยไปช่วยน้องพันรอบหัวเลือดเต็มเลย
ร้องไห้ลั่นเลยอะระวังกันหน่อยคุณผู้ชมคะ